ฆาตกรรมโหดส่งท้ายปี
นั่นก็คือคดีที่นายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
เมื่อปีสี่แปดฆ่าไปห้าศพถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ถูกลดโทษมาเรื่อยจนกระทั่งถูกปล่อยตัวออกมา
เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าสิบห้าธันวาคม
ก่อเหตุฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าเปลือยสาวคนหนึ่ง
จนเป็นเหตุให้ตำรวจตามสืบประวัติของผู้ชายคนนี้
และพบว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายน่ากลัวเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ที่บ้านพักของนางรัศมีมุลิจันทร์หรือว่าไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปี
นางรัศมีหรือไฟล์ถูกฆ่ารัดคอมัดมือมัดเท้าเปลือยช่วงล่าง
ห่อศพแล้วก็ซ่อนศพไว้ตรงที่นอน
คือเขาบอกมีที่นอนสามฟุตสองชิ้นใช่ไหม
วางแบบขนานกันศพวางระหว่างที่นอน
แล้วเอาที่นอนหกฟุตมาปิดทับไว้อีก
อำพรางศพไว้แบบนี้นะครับ
ปรากฏว่าตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือแฟนของนางรัศมี
ซึ่งมาตรวจสอบพบว่าชื่อนายสมคิดพุ่มพวง

นายสมคิดพุ่มพวงเป็นใคร
ก็พบว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ซึ่งก่อเหตุฆ่าห้าศพมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มกราคมสี่แปดฆ่าไปหนึ่งศพฆ่าผู้หญิง ค่ะ
และเดือนมิถุนายนปีสี่แปดฆ่าผู้หญิงอีกสี่ศพ
แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะคุณ
ถูกจับกลุ่มได้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้า

กระทั่งถูกปล่อยตัวเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วเมียมาก่อเหตุฆ่านางรัศมีเป็นศพที่หก

ออนุมัติศาลออกหมายจับนายสมคิตในข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่ครับ
จึงส่งชุดสืบสวนชุดเดียวกับที่ทำคดีเปรี้ยวหั่นศพ
ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายด้วย
คือกองปราบเขาเป็นคนจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้เมื่อปีสี่แปดใช่ไหม
คราวนี้ก็ต้องมาตามต่อสำหรับคดีล่าสุด
ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็สั่งการให้ตำรวจกองกำกับการสามกองปราบปราม
เพื่อสนับสนุนในการติดตามตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วน
จากตำรวจกองปราบมีข้อมูลและเส้นทางหลบซ่อน
ในอดีตของนายสมคิตทั้งหมดนะครับ
คือตอนนี้ทั้งตำรวจกองปราบ

สืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่แกะรอย
เปิดเผยออกมาว่ามีความคืบหน้าไปมากนะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
มันจะกระทบต่อรูปคดีแต่มั่นใจจะจับกลุ่มได้
ตอนนี้ประสานไปยังผู้นำชุมชนในพื้นที่ต่าง
แจ้งลงในโลกโซเชียลให้ประชาชนทราบเลยว่าบุคคลคนนี้เป็นคนอันตราย
ถ้าเจอให้หลีกเลี่ยงอย่ารับขึ้นรถและให้แจ้งเบาะแสต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจคาดว่าผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่รอยต่อของทั้งขอนแก่น
อุดรธานีและที่จังหวัดน้องคาย
ตอนนี้พยายามที่จะล้อมกรอบปิดล้อมจับกลุ่มให้ได้

เพราะขอความร่วมมือจากประชาชนแจ้งเบาะแส
ตอนนี้มีเบาะแสแจ้งมาทางโลกโซเชียลบอกว่า
พบว่านายสมคิตปลอมเป็นพระอยู่ที่อุดรธานี
ตำรวจส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
พบว่าไม่เจอและยังไม่เป็นความจริง
แล้วก็มีเบาะแสจากพลเมืองดีชี้เบาะแสอีกนะครับ
คนนี้แหละนั่งด้วยกันที่หนองประจักษ์เลย

ผู้ชายคนนี้ไปนั่งดูเด็กผู้หญิงเขาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์

น่ากลัวชะมัดจับไปประหารเถอะ
อันนี้เป็นเบาะแสที่แจ้งเข้ามาไปเรื่อยนะฮะ
พูดถึงฆาตกรต่อเนื่องเราก็ต้องดูซิ
ฆาตกรต่อเนื่องคนนี้มารู้จักกับนางไฟล์ได้ยังไง
คืออันนี้ค่ะคุณผู้ชมเขามีการสืบสวน
ตำรวจบอกว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้
เขาใช้ชื่อว่าเขาชื่อแขก
ติดต่อคุยกับไฟล์หรือว่านางรัศมีผู้ตาย
คุยกันมาสักพักหนึ่งเขาก็จะบอกกับเหยื่อนะ
ว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรม ราช ครับ
แขกเนี่ยนะมีอาชีพเป็นทนายความ
เปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ที่พัทธลุง

พอพูดแบบนี้มันก็ดูน่าเชื่อถือไง
ทางเหยื่อเองก็คุยด้วยกันเรื่อยมา
หลังจากนั้นนายแขกก็มาหาเหยื่อที่บ้าน
แล้วก็อยู่ด้วยกันค่ะจนถึงเก้าธันวาคม
นายแขกเนี่ยพาผู้ตายไปไปจองรถ
รถเก๋งที่ศูนย์มิซูบิชิในขอนแก่น
แล้วตอนการจองรถตอนนั้นเนี่ยนะ
ใช้ชื่อของผู้ตายคือไฟล์เป็นคนจอง

ให้รู้ด้วยนะว่าเนี่ยแขกเนี่ยเป็นแฟนฉัน

กำลังหาทำเลกันจะมาเปิดร้านอาหารปักใต้
เดี๋ยวจะต้อนรับญาติของนายแขกเนี่ย
เขาจะมาสู่ขอกันวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
ตอนนั้นเพื่อนยังเตือนเลยเฮ้ยไฟล์จะดีเหรอแก
เราไม่รู้จักที่มาที่ไปของผู้ชายคนนี้เลยนะ
แต่ว่าไฟล์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ฉันรู้ว่าแขกคนนี้มันมาหลอกฉันเมื่อไหร่นะฉันจะเลิกทันที
นางไฟล์ติดต่อกับลูกชายด้วยนะคือมีการเปิดเผยจากลูกชายของนางไฟล์
บอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับแม่นะแต่คุยกันตลอด
และห้าธันวาคมแม่ก็โทรมาหาบอกเรื่องมีแฟนใหม่นี่แหละ
และแฟนจะออกรถเก่งให้แม่มาขอเลขบัตรประชาชนผม
เอาไปตรวจสอบเครดิตเพราะว่าแม่กลัวเครดิตแม่ไม่ผ่าน
จะให้ลูกช่วยนะครับแล้วบอกแฟนใหม่เหมือนกัน
ว่าแฟนแม่เป็นทนายความแต่ก็ไม่ได้บ่นอะไรให้ฟังนะ
ลูกบอกไม่คาดคิดเลยไหนว่าจะแต่งงานกัน
มั่นหมายกันวันที่สิบห้าธันวาคมกลับเป็นวันที่แม่ถูกฆ่าตาย
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเขาก็ต้องไปสืบต้องไปแกะรอย
แล้วก็เป็นแฟนอีกคนนึงของในแขกผู้ต้องหาเนี่ย
ฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไปแกะรอยทั้งหมดนะคะ
มารู้ข้อมูลอย่างที่คุณสืบสกุลบอกเนาะ
ว่าเขาไปก่อเหตุมาแล้วฆ่าเหยื่อมาตั้งห้าศพ
แล้วรายล่าสุดนางไฟล์เป็นเหยื่อรายที่หก
วิธีการเนี่ยคือบางทีเขาก็จะไปเลือกพวกผู้หญิงที่นวด
ผู้หญิงที่เป็นนักร้องแล้วก็ใช้วิธีการคือรัดคอเหยื่อ

แล้วอ้างแบบนี้ว่าบางทีทางฝ่ายหญิงมาขอต่อรองราคา
ขอค่าตัวเพิ่ม เขาก็เลยโมโห ขอค่าตัวเพิ่มแล้วไม่
บันดาลโทษะเลยฆ่าไปทุกศพเลยห้าศพก่อนหน้านี้นะครับ
ตอนนี้ศาลได้ออกหมายจับนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
เจ้าของฉายาคือคิดเดอะริปเปอร์หรือว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เมืองไทยนะค่ะ
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทางตำรวจภูทรภาคสี่เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะใหญ่เกินกว่า
ตำรวจท้องที่จะรับมือไหวก็ส่งทีมสืบสวน
ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับทีมทำคดีเปรี้ยวหันศพ
ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายด้วยนะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยจากผู้บังคับการตำรวจกองปราบแล้วครับ
บอกว่านายสมคิตพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม

ตอนนี้สั่งการให้กองกับการสามจัดกำลังลงพื้นที่
ทั้งสามจังหวัดแหละครับรอยต่อขอนแก่นอุดรแล้วก็หนองคาย

ก็โพสต์รายละเอียดนะครับ

มาปลอมตัวเป็นพระอยู่ที่กุมภาวะปีแจ้งเบาะแส
ซึ่งอันนี้เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าตำรวจเขาก็ตรวจสอบนะ
ก็พบว่าไม่มีเรื่องนี้
แล้วก็ไม่พบตัวว่ามีนายสมคิตปลอมตัวเป็นพระอยู่ในพื้นที่
ตอนนี้พลเมืองดีก็แจ้งเบาะแสมาเรื่อย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมคะ

ฆาตกรรมเนี่ยคือในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมีการชาปนกิจศพเหยื่อรายล่าสุดก็คือนางไฟล์ด้วย
ส่วนทางคดีเนี่ยค่ะเมื่อเช้าเนี่ย
เขามีการประชุมกันที่สพกระนวลที่จังหวัดขอนแก่น
จะเร่งร่าตัวผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ติดตามได้จากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ครับ
เชิญค่ะ ครับคุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้นะครับ
แม้ว่าจะยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
ที่ก่อเหตุฆ่าสาวใหญ่คาบ้านพักในจังหวัดขอนแก่นได้นะครับ
แต่ตอนนี้นะครับตำรวจก็ปูพรมเร่งระดมกัน
ค้นหาตัวนายสมคิดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยมีการประชุมกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยพลตำรวจตีพุทธิพงศ์มุสิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนภูทรจังหวัด
ประชุมติดตามคดีและเร่งรัดการไล่ล่านายสมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาฆ่ารัดคอนางรัศมีมุลิจันทร์หรือไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปีคาบ้านพัก
โดยเบาะแสของนายสมคิดนะครับที่ได้รับรายงานเข้ามา
มีการตรวจสอบแล้วพบว่ายังไม่มีการพบตัวของนายสมคิดนะครับ
ประวัติการก่อเหตุของนายสมคิตพบว่า
หลังก่อเหตุจะไม่มีการติดต่อกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดนะครับ
จะติดต่อกับคนรู้จักในการให้ความช่วยเหลือแทน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจล็อกเป้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ขณะที่การติดตามตัวนายสมคิดนั้นตอนนี้คาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่
ตำรวจภูทรภาคสี่แต่ตำรวจยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้นะครับ
และขอฝากประชาชนว่าหากพบเบาะแสให้รีบแจ้งตำรวจทันที
เพราะพฤติการของนายสมคิตนั้นถือเป็นบุคคลอันตราย
หากไม่สามารถจับกลุ่มได้นายสมคิดนั้นก็จะไปก่อเหตุซ้ำอีก

นายสมพิษก็ได้หลบหนีไปนะครับแต่ว่าในเบื้องต้น
ในขณะนี้ผมขออนุญาต ขอเก็บไว้ก่อนนะครับโดยปกติ
เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบมาในประวัติที่เขาเคยกระทำความผิดเนี่ย สมคิดไม่

จากกระแสโซเชียลที่ว่าเจอตรงนั้นตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง เอ่อ
ตรวจสอบอยู่ทุกแหล่งนะครับว่าไปตรวจสอบเจอที่ไหน
อย่างเช่นอำเภอกุมภาวะปีที่ถูกถูกแอบอ้างมาเนี่ยครับก็ตรวจสอบแล้วนะครับ
ในขณะนี้ ยังไม่พบ
ส่วนในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางครอบครัวของนางรัศมีนะครับ
ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพร้อมนำเสื้อผ้าของใช้มาสวดเชิญดวงวิญญาณ
นางรัศมีให้ไปสู่สุขติและไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน
โดยในช่วงทำพิธีญาติได้จุดทูปขอให้ดวงวิญญาณของนางรัศมีนั้นให้ไปสู่สุขติไม่ต้องอาฆาตแค้น
และขอให้ดวงวิญญาณช่วยตำรวจทำงานให้สามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดมาดำเนินคดี
และขอให้ได้รับโทษประหารทันทีเมื่อจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้ครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดศรีสว่างบ้านศรีศุกร์หมู่เจ็ดตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ตั้งสวดอภิธรรมศพนางรัศมีมีนายจักริดเชือกคมอายุยี่สิบห้าปีบุตรชายของผู้ตายได้นำเสื้อผ้าของมารดามาไว้ที่ข้างโลงศพนะครับเพื่อเตรียมเผาไปพร้อมกันในช่วงบ่าย
นี้ นายจักริดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเมื่อรู้ว่าคนที่ฆ่าแม่คือฆาตกรต่อเนื่องก็รู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก
กลัวว่าจะไปฆ่าคนอื่นอีก โดยมองว่าประเทศไทยควรจะมีการปรับปรุงกฎหมาย เพื่อการพิจารณาโทษนักโทษที่ก่อเหตุรุนแรง
เพื่อป้องกันการออกจากคุกมาก่อเหตุซ้ำซึ่งก็ต้องมีคนตายอีกและมีคนเดือดร้อนอีกจำนวนมาก
กับการกระทำของนักโทษที่ก่อเหตุรุนแรงเช่นนี้ขอให้แม่ผมเป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่ตายจากน้ำมือของฆาตกรรายนี้
หากจับได้ควรได้รับการประหารชีวิตในทันทีและเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมานะครับ
แม่โทรหาพร้อมขอเลขบัตรประชาชนนะครับโดยแม่บอกว่ามีแฟนใหม่และแฟนใหม่จะออกรถเก่งให้นะครับ
เกรงว่าเครดิตแม่ไม่ผ่านจึงขอเลขบัตรประชาชนนายจักริดไปตรวจสอบเครดิตนะครับ
แม่บอกอีกว่าแฟนใหม่ทำงานเป็นทนายความเดินทางว่าความและให้คำปรึกษาทางกฎหมายทั่วไป จะมาอยู่ด้วยที่บ้าน
ต่อมาวันที่สิบสี่ธันวาคมได้ทักแชทเฟซบุ๊ก
คุยกับแม่ก็คุยกันตามปกตินะครับซึ่งแม่ก็ไม่ได้มีคำพูดที่เป็นพิรุษหรือบ่นอะไรให้ฟังนะครับ
ซึ่งเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่จะถูกฆ่าเสียชีวิตครับ ครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ต้องหากันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งหากคุณผู้ชมคนไหนนะครับพบเห็นบุคคลที่มีใบหน้าคล้ายกับนายสมคิดนะครับ
ก็สามารถที่จะแจ้งตำรวจในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ทางนี้ทางชุดสืบสวนภูทรภาคสี่นะครับ
ก็ได้มีการตั้งรางวัลนำจับจำนวน ห้าหมื่น บาทสำหรับนายสมคิดด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมนาริสบุนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสภ.กระนวลจังหวัดขอนแก่นครับ
คุณทีมข่าวนะครับนายสมคิดพุ่มพวงตอนนี้
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายที่ทางตำรวจต้องการตัวมากนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมได้รับรู้ถึงช่องทางการแจ้งเบาะแส

สามารถแจ้งได้ทั้งที่กองปราบปรามทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ของกองปราบปราม
หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ของกองปราบนะฮะ
ปราบเขาก็แชร์ภาพเหล่านี้ลงในโลกโซเชียลหมดแล้ว
ทั้งภาพเลยทั้งช่องทางในการแจ้งเบาะแส
ใช่ค่ะอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นรถมอเตอร์ไซค์นี้
หรือว่าคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นี้ก็แจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้

ส่วนตัวนายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยเขาบอกว่าจุดสังเกต
คือที่คิ้วซ้ายจะมีรอยบากอยู่ด้วยนะคะ
เผื่อใครเจอเบาะแสเพิ่มเติมตอนนี้เท่าที่ดิฉันดูในโลกทวิตเตอร์เนี่ย
ตอนนี้แฮชแท็กคำว่าสมคิดพุ่มพวงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
นะครับเพราะเป็นบุคคลอันตรายเป็นคดีใหญ่นะฮะ
ทั้งเรื่องของกฎหมายคือหลายคนมีข้อสงสัยว่า
โอ้โห ก่อคดีฆ่าคนตายมาตั้ง ห้า ศพเมื่อปี สี่แปด
จำคุกแค่สิบสี่ปีถูกปล่อยตัวออกมา
อธิบดีกรมราชธรรมก็ยืนยันนะมันเป็นข้อกฎหมายในการลดหย่อนโทษ
แต่ทีนี้ก็ต้องพิจารณาข้อกฎหมายเพิ่มเติมอีกนะครับหลังจากนี้
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยก็คือรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
นายประยุทธ์เพชรคุณได้พูดถึงคดีต่าง
แล้วก็โยงถึงคดีนี้ด้วยบอกทุกคดีอายการได้สั่งฟ้องตามกฎหมายทุกคดี
และตามหลักของกฎหมายหากผู้ต้องขังพ้นโทษ
และควรฟังให้ดีนะและมาก่อคดีซ้ำภายในห้าปี
ก็จะสามารถบรรยายฟ้องให้สารเพิ่มโทษได้หนึ่งในสาม
นี่คือหน้าที่ของทางอายการ ดังนั้นคดีของนายสมคิต
ที่เป็นคดีที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ
หากถูกสั่งฟ้องอายการก็จะบรรยายฟ้องถึงพฤติการของผู้ต้องหา
ที่เคยกระทำไปในอดีตนั่นหมายถึงปีสี่แปด
ก่อคดีฆ่าผู้หญิงมาตั้งห้าศพ
ถึงแม้ว่าครั้งล่าสุดถ้านายสมคิตรับสารภาพ
เพื่อประโยชน์ของการลดโทษก็ตาม
แต่อายการจะสามารถแย้งถึงเหตุผลของประโยชน์ของคดีนี้
ให้สารพิจารณาว่าที่จำเลยรับสาภาพเพื่อหวังลดโทษ
หรือรับสาภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน

ถ้าสารภาพเพื่อหวังลดโทษกับสารภาพ
เพราะจำนวนต่อหลักฐานมันต่างกัน
แต่ทีนี้ก่อนจะไปถึงขั้นตอนของอายการส่งฟ้อง
ต้องไปถึงขั้นตอนของการจับกลุ่มตัวให้ได้ซะก่อน
สำหรับบุคคลอันตรายรายนี้นะครับ
ตำรวจเชื่อว่ายังอยู่ในระแวกภาคอีสาน
อุดรนะครับขอนแก่นแล้วก็ที่หนองคาย

คนเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันเยอะ
ว่าไปเจอล่าสุดเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงด้วยนะคะ